วิธีการในการซุกเงินซ่อนเมีย
แต่ว่าสามีคนนี้เอาไปซุกไว้ในห้องเครื่องของรถ
นี่คุณก่อนที่คุณจะเล่าข่าวนี้ฉันอยากถามคุณผู้ชม
คุณผู้ชมที่ดูอยู่โดยเฉพาะสามีทั้งหลาย
เคยซ่อนเอาไว้ตรงไหนบอกกันมาหน่อย
ไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องบอกบ้าน
แม่เมียจ๋าขอผัวซ่อนไว้หน่อยเถอะนะ
เผื่อผัวจะใช้ส่วนตัวซะหน่อยนะฮะ

ที่เวลาเอาเงินไปซ่อนไว้ในห้องเครื่องของรถ
แล้วพอเปิดออกมาเงินมันเป็นยังไงให้ไปดูกันนะฮะ โอ้โห

เฮ้ยแล้วสี่หมื่นกว่านี่มันไม่ถึงสี่สิบใบนะนี่
เดี๋ยวต้องหาอยู่มันมี ต้องนับ

แต่พอเปิดออกมาดูมันจะเหลือใช้งานได้สักเท่าไหร่นะฮะ
เพราะส่วนใหญ่แบงค์ที่หยิบออกมาแบงค์พันธุ์ทั้งนั้น

มันย่อยไปแล้วบางอันขาดวิ่นเลยเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าฝากไว้นะครับสำหรับพวกที่เก็บเงินซ่อนเมียไว้ให้กับอีหนู
เขาเขียนไว้แบบนี้นะนี่ไงครับเงินสี่หมื่นห้าพันบาทที่อุตส่าห์ซุกไว้
น้องหนูใช้ไป สามหมื่นห้าพัน บาท น้องหนูไงหนูที่มันเข้ามาในรถเนี่ย มันมาแทะแทะ น้องหนูไหนอะ อ๋อ
เอาไปทำรังของมันนะฮะ เหลือไว้ให้ดูต่างหน้าแค่หมื่นเดียวเองนะฮะ
แหมซ่อนเงินเหมือนสามีของฉันเลยนะฮะวันไหนเนี่ยฉันจะเอารถออกไปข้างนอกเนี่ย
สามีฉันรีบไปเคลียร์รถทันทีสงสัยกลัวฉันจะรู้ที่ซ่อนเงิน
บางคนบอกว่าดีนะไม่มีเงินให้ผัวซ่อนแล้วบางคนมองไปถึงเลขทะเบียนรถกระบะที่ใช้ซ่อนเงินเมียคันนี้นะฮะ
ว่าเลขทะเบียนอะไรเลขทะเบียนแปดแปดเก้าศูนย์นะครับแล้วก็บอกว่างวดนี้ต้องมาแล้วล่ะ
เพราะรถให้ลาบนะครับส่วนเมื่อกี้คุณคุณสามีก็เอาเงินไปนับกับคุณภรรยา
เหลืออยู่หมื่นกว่าบาทนะฮะที่เหลือเนี่ยอาจจะต้องเอาไปดูนะ
แบงค์ไหนยังพอเอาไปแลกได้ที่ธนาคารนะครับก็จะรีบเอาไปแลก
ส่วนตัวภรรยาบอกแหมเธอเอามาให้ฉันเก็บไว้เนี่ยมันก็ยังครบ สี่หมื่น ห้าหมื่น นะฮะ
เธอเอาไปซ่อนไว้แบบนี้ดูซิเหลือแค่นี้เอง เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
เนี่ยคุณสืบสกุลอ่านข่าวนี้นี่ภรรยาบางคนเดินไปเปิดฝากระโปรงรถดูแล้วนะคะ โอ้ย
แล้วก็แล้วแต่นะแล้วแต่สถานที่ที่สามีแต่ละคนจะวางแผนไว้นะ